คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็ต้องรอติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ว่าตัวเลขสอบคอจะรายงานออกมาเท่าไหร่
เพราะว่าเมื่อวานนี้อย่างคลัสเตอร์ที่ปฐุมธานี
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะวันเดียวพบผู้ติดเชื้อหกสิบราย
เป็นการค้นหาเชิงรุกสองตลาดแล้วก็มีการปิดตลาดเพื่อสอบสวนโรคด้วย
ก็คือตลาดสุชาติกับตลาดพรพัฒน์ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็อีกคลัสเตอร์หนึ่งคือที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
วันเดียวคือเมื่อวานพบผู้ติดเชื้อ สามสิบเอ็ด รายนะฮะ
ก็มีการขยายเวลาในการปิดเรียนอีกห้าวัน
คือ สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ สิบเอ็ด โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด
คือกลายเป็นสองคลัสเตอร์ใหญ่ที่ถูกจับตามอง
ส่วนสมุทรสาครวันนี้รายงานออกมาว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเหลือ ห้าสิบสาม ราย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะไปรวมตัวเลขอยู่ในการที่สบคจะแถลงวันนี้
งดการเรียนการสอนทางที่มหาวิทยาลัยให้เรียนผ่านออนไลน์เท่านั้น
มาเนี่ยเอาจริงนะทุกคนทุกธุรกิจได้รับผลกระทบหมดเลย
อย่างโรงแรม นักท่องเที่ยวไม่ได้มีเข้ามาเอา อ่าฮะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าพักก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าบางโรงแรมเขาพยายามพยายามเพื่อให้อยู่รอด
ที่เห็นนี่คืออะไรคะคุณผู้ชม
นี่เป็นโรงแรมในเครือฟอร์จูนนะ
เขาจะสู้วิกฤตสู้โควิดด้วยการทำปลาท่องโก
แล้วสูตรนี้มันเป็นสูตรเฉพาะตัว
ขายกันหน้าโรงแรมเลยค่ะคุณผู้ชม
คือเดี๋ยวนี้เชฟระดับโรงแรมห้าดาวเนี่ย

ก่อนหน้านี้พาต้องโกคุณนึกถึงการบินไทยถูกไหม

แต่คราวนี้ฟอร์จูนปลาท่องโกะนะจ๊ะ
คือคือโรงแรมต่างเนี่ย
เชฟแต่ก่อนที่อยู่ในห้องครัวใช่ไหม
คอยที่ทำอาหารเสิร์ฟใน ในโรงแรม โรงแรม

แต่ทีนี้ส่วนใหญ่จะมาหน้าโรงแรมแล้ว

ขายให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ซื้อเลย
แล้วเนี่ยก็ขายกันตรงลานหน้าห้างฟอร์จูนพระรามเก้าอะคุณ

เมื่อกี้ดิฉันเห็นว่าแบบมีเป็นงาดำงาดำใช่ไหม
เขาก็บอกว่าสูตรนี้โรงแรมคิดค้นขึ้นมาเองเลย
เขาผสมผสานระหว่างแป้งกับพวกเมล็ดธัญพืชหกอย่างนะคุณ เออก็เนี่ย โอ้
ออกมาเป็นปลาท้องโกตัวใหญ่จิ้มกับนมข้น
หวาน พี่ติ๊ก พี่จิ๊กพี่จิ๊ก พี่จิ๊ก ใช่ค่ะพี่จิ๊กนวรัตน์
มาช่วยเสริมทัพไงปรับกลยุทธ์ในนามที่ปรึกษา
ก็เนี่ยค่ะมาร่วมกันทำปลาต้องโกเอาใจลูกค้าแหม
พี่จิ๊กบอกว่าเลือกได้เลย จะจิ้มนมข้นจะจิ้มมันม่วงจะจิ้มสังขยาโอ้โฮ
นี่พี่จิ๊กแค่คำเดียวก็ฟินแล้วเหรอเนี่ยหน้าพี่จิ๊กเนี่ย
คือพี่จิ๊กดูแบบกินแล้วก็ล่องลอยมากเลยค่ะ คือ ปาท่องโก๋ เราก็อยาก

ทีนี้ค่ะทางด้านคุณสุนทรอรุณานนชัยกรรมการผู้จัดการใหญ่
และประธานคณะผู้บริหารโรงแรมในเครือฟอร์จูนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโรงแรมเป็นหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบลำดับต้นๆเลยจากโควิด สิบเก้า

ทีนี้โรงแรมเองก็ต้องปรับตัวให้พ้นวิกฤต
ก็เลยกลายมาเป็นฟอร์จูนปลาท่องโก
ทีนี้เขาก็สร้างสรรค์เมนูต่างด้วยนะคุณ

ขายให้กับบุคคลทั่วไปคือเรียกว่าทั้งวัตถุดิบ
ทั้งคุณภาพทั้งรสชาติในระดับโรงแรม
แต่ราคามันจับต้องได้มาก
ดังนั้นได้รับได้รับกระแสตอบรับดีนะคะ

หล่อเลี้ยงบุคลากรของโรงแรมในช่วงวิกฤตแบบนี้ด้วย
ใช่ง่ายนะที่เราจะได้กินอาหารของโรงแรมนะ
แต่ว่าหลังจากโควิดเราได้กินอาหารโรงแรมดี

เขาขายกันที่หน้าห้างฟอร์จูนพระรามเก้านะฮะ
ก็เริ่มขายตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงเก้าโมงเช้า

สิ่งที่ได้คือปลาท้องโกเจ็ดคู่เนาะ
เล็บเป็นคู่ไหม เป็นเจ็ดตัว ที่เป็นคู่กัน เจ็ดตัวตัวหนึ่ง
ก็เป็นคู่นะ ก็คือเจ็ดคู่นะ
แล้วก็สังขยาไม่ว่าจะเป็นมันม่วงหรือว่านมข้นหวานน้ำเต้าหู้
ท่านก็เลือกได้นะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะ
ใช่แล้วนอกจากฟอร์จูนที่พระรามเก้านะ

อนาคตวางแผนเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะต่อยอดธุรกิจอาจจะมีแบบแฟรนไชส์
เป็นอะไรอะฟอร์จูนปลาท่องโก

เป็นไปได้ก็ต้องสู้กันไปเป็นแบบอย่างที่ดีเหมือนกันนะคะ